เรื่องของฝุ่นเนี่ยนะฮะมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ออกจากบ้าน
อยู่ในบ้านเปิดแอร์อยู่ในห้อง

หรือริมถนนที่ว่าฝุ่นเยอะนั้น
เราจะปลอดภัยไหมถ้าเกิดเราไปเดินอยู่
มีนักว่าการ์ตูนเขาไปทดสอบเรื่องของฝุ่น
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าเขาทำอย่างไรนะครับ
เป็นเพจวาดการ์ตูนล้อเลียน
มีคนกดไลค์กว่า สองแสนหนึ่งหมื่น คน
ตามจุดต่างเขามีเครื่องเห็นไหม

ในคลิปทำการทดสอบฝุ่นในช่วงกลางคืน
เย็นค่ำแถวปิ่นเกล้าบางพลัดจะเห็นว่า
ดูสิครับระดับฝุ่นตรงนี้
ก็ยังอยู่ที่ระดับไม่ถึงกับเป็นอันตราย
แม้ว่าจะมีรถสัญจรผ่านไปมาอยู่เยอะก็ตาม
แต่พอเดินผ่านรถเข็นของปิ้งย่าง
ไปดูซิเป็นร้านอาหารตามสั่งก็ดี
ผ่าท่อต่างบนถนนกลับพบสิ่งที่น่าตกใจมาก

แถวปิ่นเกล้านะ ก็ฝุ่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอะไรแปลกๆดูนะครับ ก็ลองเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ อืมมีร้านตามสั่งร้านส้มตำร้านปิ้งย่าง สังเกตว่าค่าเพิ่มขึ้นรุนแรงมากเลยครับ อืม โอ้โห เห็นอะไรไหม เห็นไหมไม่น่าเชื่อ
ริมถนนหกสิบสามเป็นสีเขียว
แต่พอเดินผ่านร้านตามสั่งร้านปิ้งย่าง
ขึ้นไปสามร้อย เป็นสีแดงห้าร้อยเลยนี่ พุ่งเลยค่ะ

แสดงว่าเนี่ยมันคือมลพิษส่วนหนึ่งที่มันถูกปล่อยออกมานะครับ
ในคลิปเนี่ยทดสอบจะเห็นว่าขณะที่เดินอยู่นะฮะ
ริมถนนต่างนานาก็หกสิบสามเอง
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรยังปลอดภัย
แต่อย่างที่บอกไปว่าพอเดินผ่านร้านนี้ปุ๊บห้าร้อยกว่าขึ้นไป
หลังจากผ่านร้านนี้ไปค่ามลพิษก็ค่อยลดลงมาอยู่ที่ระดับเดิมคือ หกสิบ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียหมึกทำการทดสอบบนรถปรับอากาศสาธารณะ
หลายคนคิดว่าในห้องแอร์ในรถที่เปิดแอร์น่าจะปลอดภัยหรือเปล่า

ในรถเมที่เป็นรถแอร์เนี่ยวัดได้ถึงสองร้อยสิบสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร

มันคือสีแดงนะครับผู้โดยสารเหมือนจะนั่งอยู่กับถังเก็บฝุ่น
อันหนึ่งเหมือนเราอยู่ในถังเก็บฝุ่นเลย
คือพาเขาไปด้วยไปไหนไปกัน
ในรถนั้นมีฝุ่นอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีค่ามลพิษสูงสุดในกรุงเทพ
พบว่าอยู่ที่หน้าบ้านเขาเนี่ยเขาวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
และพอเมื่อทดสอบในบ้านเข้าไปในบ้านที่ติดแอร์
มลพิษในบ้านเชื่อไหมว่ามันใกล้เคียงกับข้างนอก
นั่นหมายความว่าฝุ่นข้างนอกมันเข้าไปในบ้านด้วย
มันมีเหมือนกันแม้คุณจะอยู่ในห้องติดแอร์ก็ตามนะฮะ
และที่น่าตกใจก็คือผู้โพสต์พบว่าหลังจากเปิดแอร์นอนทั้งคืน
ฝุ่นพิษเข้าไปสะสมในห้องนอนจนมลพิษมันสูงกว่านอกบ้าน
ตอนตื่นเช้ามานั่นหมายความว่าฝุ่นมันเข้าไปในบ้านมากขึ้น
มากขึ้นจนมากกว่าข้างนอกและในห้องนอนคุณก็กลายเป็นห้องเก็บฝุ่นแล้ว
หนึ่งอย่างนะครับ ขณะที่หมอแหลปแพนด้า นะฮะนายภาคภูมิเดชหัสดิน
เป็นนักเทคนิคการแพทย์ออกไปเตือนหลังจากที่มีผู้นำผ้าอนามัย
ไปทำเป็นหน้ากากป้องกันฝุ่นอีกชั้นหนึ่งมีเขาแชร์กัน
แถมบางคนเริ่มทำตามแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่จริงด้วย
หมอแหลปบอกว่าคนทำแล้วนำไปโพสต์เนี่ยน่าจะทำแบบขำเพราะว่า
ผ้าอนามัยมันมีสารเคมีเอาไว้ดูดซับน้ำไงนะฮะ
ไม่สามารถจะป้องกันฝุ่นพิษได้แล้วการสูดดมสารเคมีในผ้าอนามัยนั้น
ทำให้คุณระคายเคืองทางเดินหายใจ หัวใจต่างๆ เวียนหัวอาจจะวิงเวียนศีรษะต่างๆนานาได้นะครับนะฮะ
มีอีกภาพหนึ่งไปดูนี่หนุ่มคนนี้เป็นคนนำไปโพสต์เขาบอกว่า
แหมปกติแล้วคนขายเนี่ยขายอะไรพวงมาลัยตามสี่แยกแหมปรับตัวดีเหลือเกิน
ทีมข่าวพอเห็นภาพไปถามหนุ่มคนนี้ซิได้ข้อมูลมาบอกว่า
เขาไปถ่ายภาพนี้มาได้จากที่บริเวณแยกพระรามเก้าเรียบทางด่วนรามอินทา
เพราะเคยเจอครั้งแรกเนี่ยเขาขายพวงมาลัยสักพักหนึ่งพอมีปัญหาฝุ่นเขาปรับตัวการตลาดใหม่นะ
เป็นการขายหน้ากากป้องกันฝุ่นแทนก็มองว่าเออเป็นเรื่องที่คนก็ตื่นตัว
แล้วเขาก็ขายได้ขายดีเหมือนกันนะครับ
ปิดท้ายอีกหนึ่งเรื่องของฝุ่นไปดูภาพความมุ่งมั่นของใครนี่
แน่นอนต้องซ้อมใช่ไหมและต้องวิ่งไง
สุดท้ายพี่ตูนต้องใส่หน้ากากอนามัยในการซ้อมวิ่ง
แต่ก็ต้องเตือนไว้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าใส่หน้ากากวิ่งจริงบางทีมันก็อันตราย
มันค่อนข้างที่จะครอบมิดคือถ้าคุณผู้ชมหลายเมื่อวานตอนเที่ยงคุณอาริยาส่งให้ดูแล้วนะ
ฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าไป นั่นหมายถึงว่าอากาศ ถูกต้อง
ก็เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมอากาศมันก็จะเข้าไปน้อยกว่าปกติที่แบบเราหายใจด้วย
แล้วยิ่งเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยแล้วเวลาเราเราสูดอากาศได้ไม่เต็มปอดเนี่ยนะคะ
มันค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน ออกซิเจนไม่พอ
ใช่บางทีนะเพราะว่าอย่างหน้ากากเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ใส่ตลอดเวลานะ
มันก็ต้องมีจังหวะที่แบบถอดพักด้วยก็ฝากไปถึงคนที่ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยถ้าวิ่งลู่ได้วิ่งลู่ไปก่อน
ถูกต้องสำหรับการวิ่งนะนี่มิ้นจะไปงานวิ่งนี่มิ้นก็ต้องหาลู่วิ่งเหมือนกัน นะฮะ
แต่ว่าถ้าใครที่ดูแลตัวเองดีแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่พอสมควรแล้วเนี่ย
ก็คือหมั่นตรวจสอบตัวเองก็แล้วกันเป็นห่วงนะคะ
แต่ก็ย้ำนะคุณผู้ชมถึงแม้คุณจะขึ้นรถเมย์เป็นรถแอร์ก็ตามใส่หน้ากากไว้ก่อน
อย่างที่บอกไปมันคือรถบรรทุกฝุ่น